ส่วนที่นครปฐมครับเขตหนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สิบที่เขาต้องเลือกตั้งใหม่กัน
เป็นไงเรียบร้อยดีไหมไม่รู้ ก็เรียบร้อยดีแล้วก็ในหน่วยนั้นเนี่ย
คุณผู้ชมฮะ ส้ม ส้มทั้งหน่วย เออคุณผู้ชม อันนี้คือภาพเก่า อ๋อ
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมวันเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา
แล้วปรากฏว่าก่อนจะปิดคูหาประมาณสักสิบห้านาทีโอ้โหพายุซัด
พึบ เต็นท์พังแบบนี้คุณผู้ชมฮะก็มีหลายคนที่มาแสดงตัวแล้วนะ
แต่ไม่สามารถจะใช้สิทธิลงคะแนนได้กกตจังหวัดนครปฐมก็เลยตัดสินให้มีการลงคะแนนใหม่
ทั้งหน่วยเลือกตั้งเพื่อความยุติธรรมครับ เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ก็มีบางส่วนบางส่วนที่เห็นด้วยแต่บางส่วนก็ไม่เห็นด้วย
เอาเห็นด้วยก่อนอย่างพี่สวนีสิงโตงามอายุห้าสิบปี
แกบอกว่าแกเต็มใจนะมาใช้สิทธิเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเหนือการควบคุม
มันเหตุสุดวิสัยทางธรรมชาติถ้าเกิดไม่มาก็เท่ากับว่าเรานอนหลับทับสิทธิ์
ทิ้งหน้าที่ความเป็นคนไทยนี่พี่สาวนี แต่คนที่ไม่เห็นด้วยหรอว่ายังไง
เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะเขาบอกว่าเสียเวลา อืม
เวลาเลือกตั้งใหม่เพราะวันเลือกตั้งทั่วประเทศที่เต็นต์พังเนี่ย
เพราะพายุชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไปลงคะแนนกันหมดแล้ว
เหลือแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง จึงควรให้เลือกตั้งใหม่เฉพาะคนที่ไม่ได้ลงคะแนน
ไม่ใช่ให้เลือกตั้งใหม่ทั้งหมดแบบนี้ลองไปฟังเสียงชาวบ้านหน่อยคุณผู้ชม

ตั้งเขาเรียก ว่าเลือกตั้งใหม่แล้วกันหลังจากเออค่ะ
ปิดหีบเลือกตั้งเนี่ยจำนวนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งเก้าร้อยสี่สิบสามคน มีคนออกมาใช้สิทธิ์อืม
แค่ ห้าสิบสี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองคุณผู้ชมอะ ห้าร้อย เออห้าร้อยกว่าคนนะ ผู้สมัครสสเขตของพรรคก้าว หรอ ห้าร้อยกว่าคนไหม อืมครับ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
จากพรรคชาติไทยพัฒนาทิ้งห่างอันดับสองไปตั้งหมื่นคะแนนครับ นี่ครับผู้ชนะ ของเขตนี้ครับ โอเค อ่า ก็นะครับ อ๋อ ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับที่ประชาชนที่นครปฐมเขตเลือกตั้งนี้ออกมาใช้สิทธินะครับ
เพราะว่าแหม่มันห่างจากวันจริงมาตั้งหนึ่งสัปดาห์แล้วบรรยากาศ
หรือว่าบางทีคนก็วางธุระเอาไว้แล้ว วางแผนไว้แล้ว ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าว่ากันใหม่